นี่เห็นเล่าเรื่องเกี่ยวกับแก๊สระเบิดเรื่องเกี่ยวกับไฟใช่ไหมคะ
ข่าวนี้ก็เหมือนกันค่ะแต่เป็นไฟที่ไหม้รถ
เวลาที่เราเล่าข่าวเนี่ยแฟนข่าวจะรู้เลยเกิดบนถนน
ไฟมันก็ไหม้แต่เหตุการณ์นี้คุณผู้ชม
ไหม้ที่บ้านเลยค่ะบ้านเนี่ยเป็นตึกแถวนะคุณ
ดูค่ะสภาพนี้ไฟไหม้คนในบ้านก็หนีตายค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมเห็นภาพแล้วก็ได้ยินเสียงหวอเนี่ย
ดูน่ากลัวมากเลยนะคะมันไม่ใช่แค่ไหม้ธรรมดานะคุณขวัญคุณผู้ชม
มันเหมือนกับแบบมันมีการระเบิดด้วยอะเนี่ยเป็นลูกไฟออกมาแบบนี้เป็นประกายไฟสะเก็ดไฟเนี่ยนะคะ
คนในบ้านที่เขาอยู่ตรงตึกแถวตรงนั้นน่ะมันเป็นตึกแถวสี่ชั้นอยู่ตรงซอยเจริญกรุงร้อยสามนะคะ
หนีตายเลยเพราะว่าไฟน่ะไหม้รถถึงแม้เมื่อกี้เราจะยังมองไม่เห็นสภาพรถใช่ไหมว่าเป็นยังไง
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้ดูค่ะเนี่ยรถคันนี้จอดอยู่ที่บ้านเลขที่ สองเจ็ดเจ็ดหนึ่งทับสองศูนย์เนี่ยนะคะ
แล้วเปลวไฟเนี่ยมันลามโอ้โหสภาพรถค่ะคุณผู้ชม ใช่ หมดเลยอะ
เป็นรถสีดำนะคะแต่ดูสภาพหมดเลยจริงๆกระจกเบาะเบอะพวงมาลัยไปหมดค่ะ
ถามว่ามีใครได้รับบาดเจ็บอะไรไหมคนในบ้านไม่เจ็บนะ อาค่ะ
แล้วก็บอกว่าตอนนั้นคนในบ้านอยู่ที่บ้านหลังนี้นั่นแหละอยู่ข้างบนรถก็จอดไว้ที่ข้างล่าง
แล้วมีกลุ่มควันไฟลุกไหม้ขึ้นมาได้ยังไงแต่คนในบ้านพอเห็นไฟไหม้ก็ต้องหนีตายมาก่อนนะคะ
ตอนนี้ตำรวจก็ยังไม่สรุปนะว่าต้นเพลิงมาจากไฟไหม้รถแล้วลาม
หรือมันเกิดจากอะไรกันแน่แล้วลามมาติดรถหรือเปล่า
แต่เดี๋ยวเจ้าหน้าที่บอกว่าขอรอผลการตรวจในจุดที่เกิดเหตุ
รอจากกองพิสูจน์หลักฐานก่อนเดี๋ยวจะสอบปากคำเจ้าของรถเพิ่มเติมด้วย
แล้วเดี๋ยวดูซิว่าสาเหตุสรุปคือมันเริ่มจากรถ
หรือมันเริ่มจากตรงอื่นแล้วลามมาที่รถกันแน่นะคะ
คือตอนแรกถ้าไม่ได้เห็นภาพว่ารถเป็นแบบนี้แล้วคุณไม่ได้บอกนะ
คิดว่าไฟไหม้บ้านด้วยนะเมื่อกี้ แล้วเรื่องนี้ต้องตามนะใช่ไง
เพราะดิฉันเองก็อยากรู้นะมันเกิดขึ้นได้ยังไง นะคะค่ะอ้อ